ตามเรื่องนี้กันหน่อยกรณีผู้หญิงคนนึง
คือเขามีปัญหาเกี่ยวกับการอักเสบติดเชื้อที่หัวแม่เท้าด้านซ้าย

ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลที่ระยอง
ทีนี้หมอก็จะมีการผ่าตัดตอนแรกวางแผนไว้

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเธอเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ญาติก็ต้องการให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจง
แล้วทางผอโรงพยาบาลก็ชี้แจงแล้วเหมือนกันนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดจากกรณีที่นางวิพารัฐทองแท้วัยห้าสิบห้าปี
เธอไปรักษาอาการอักเสบติดเชื้อที่นิ้วหัวแม่เท้าซ้าย
ตอนแรกไปโรงพยาบาลบ้านฉางก่อนแล้วก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลระยอง
ทีนี้หมอเขาก็มีการวางยาสลบมีการผ่าตัด
แต่มันทำให้นางวิพารัฐดมยาสลบแล้วไม่ฟื้น
หลังจากนั้นเสียชีวิตญาติเองมารวมตัวกันเยอะเลย
ที่หน้าตึกอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลระยอง
แล้วก็มีนางวิภาวันลดกระโทก
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลสำนักท้อนที่อำเภอบ้านฉาง
ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ตายลูกสาวของผู้ตายก็เหมือนกันค่ะ
มาชูป้ายแบบนี้อยากจะคุยกับทางผอโรงพยาบาลระยอง

หลังจากนั้นเมื่อวานนะคะมีการขึ้นไปประชุมกัน

ทีนี้ผอโรงพยาบาลเขาก็ชี้แจงนะ
เขาบอกเลยว่าการรักษาของโรงพยาบาลระยองเนี่ย
เป็นไปตามมาตรฐานการรักษา
แล้วก็มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญรักษาผู้ป่วย

เดี๋ยวให้ฟังเสียงผอโรงพยาบาลแถลงก่อน

แค่ติดเชื้อที่หัวแม่เท้า
ทำไมถึงขั้นเสียชีวิตได้ยังไง

คือสรุปจากที่ผอโรงพยาบาลพูดเนี่ยนะคะ
คือเขาก็บอกว่าทางโรงพยาบาลระยอง
รับตัวผู้ป่วยมาจากบ้านฉางเมื่อวันที่ สิบห้า มีนา
ตอนที่รับตัวมาคือมีผู้ป่วยมีอาการแบบปวดนิ้วโป้งเท้าซ้าย

แล้วลามมาถึงขาหนีบเข้าไปถึงข้อกระดูก

ปรากฏว่าจะให้ผ่าตัดก็คือมีการเอาหนองออก
แล้วอาจจะต้องผ่าตัดนิ้วโป้งเท้าออกอันนี้ตอนแรก
แต่ตัวผู้ป่วยเองมีโรคประจำตัว
คือ หนึ่ง เบาหวาน สอง โรคไต สาม โรคหัวใจ

ปรากฏว่าตรวจเช็คผลเลือดมันประเมินว่าผ่าตัดได้

ทีนี้ก็มีการอธิบายขั้นตอนทุกอย่าง
ให้กับลูกสาวของผู้ป่วยรับทราบแล้ว
ทีนี้ตอนเย็นก็เอาผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด

เพราะว่าตอนดมยาสลบผู้ป่วยความดันต่ำความดันเลือดต่ำ
แล้วพอเปิดผ่าตัดไปแล้วเนี่ยทีมแพทย์เขาก็อะ

คือให้ยากระตุ้นความดันให้ความดันกลับขึ้นมาเป็นปกติ
แล้วหลังจากนั้นคุณหมอเขาก็เลยเปิดแผลระบายหนอง
โดยไม่ได้ตัดนิ้วเท้าตามที่วางแผนเอาไว้ตอนแรก
ทีนี้ค่ะพอหลังจากนั้นผู้ป่วยออกมาก็มีการสังเกตอาการ
ปรากฏว่าผู้ป่วยไม่ฟื้นก็เลยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ซึ่งทางคุณหมอเขาก็บอกนะคะว่ามันอาจจะเกิดมาจากภาวะสมองขาดเลือด

ที่ผู้ป่วยมีอาการไตวายเฉียบพลัน
แล้วหมอเขาก็เสนอว่าให้ล้างไต
แต่ญาติบอกว่าไม่เอาไม่เห็นด้วย
เพราะว่าผู้ป่วยเคยแจ้งไว้ว่าขอไม่ล้างไต
ทีนี้ตรงนี้แหละทั้งหมดที่ดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
คือผอโรงพยาบาลระยองเขาก็ยืนยันไงว่า

แล้วผู้ป่วยมาเสียชีวิตในวันที่ สิบห้า เมษายน ค่ะ
ทีนี้ค่ะทางด้านนางวิภาวันเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
คือญาติไม่ได้รับการชี้แจง
ว่าถ้าเกิดว่าดมยาแล้วผลข้างเคียงจะเป็นยังไง

แต่หลังจากที่ชี้แจงแล้วก็ได้ข้อสรุปว่า
ทางโรงพยาบาลเขาก็จะเรียรายเงิน
จากทางแพทย์จากโรงพยาบาล
จากทางแพทย์พยาบาลมาเป็นค่าทำศพ
รวมถึงจะมีการประสานเรื่องเงินเยียวยา
กรณีที่ผู้รับบริการได้รับความเสียหาย

เงินที่จะเยียวยาก็น่าจะได้เงินช่วยเหลือ

รวมถึงโรงพยาบาลเองก็จะประสานกับทางพม.
ให้ความช่วยเหลือด้านอาชีพแก่ลูกสาวด้วย

อนุเคราะห์ค่าบริการส่วนเกินจากสิทธิ์ที่ญาติได้ชำระไปแล้ว
สี่ข้อนี้ค่ะที่โรงพยาบาลสรุปมา

ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่พอใจกับคำชี้แจง
แล้วบอกด้วยบอกว่าชีวิตของคนคนนึงมีค่ามากกว่านี้

หรือว่าจะดำเนินการทางคดีความยังไง

แล้วก็มีการแจ้งความกับตำรวจสพเมืองระยองเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้รอดูผลจากผลชนสูตรทางนิติเวศก่อน
ว่าผลออกมาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนี่เกิดจากอะไรนะคะ
คือเรื่องของการรักษาเรื่องของการแพทย์มันค่อนข้างซับซ้อน
การสื่อสารการอธิบายให้ครอบครัวเข้าใจเนี่ย